เรื่องของทนายตั้มก่อนคุณผู้ชมคือมีผู้เสียหายเขาออกมาร้องทนายตั้ม
โดนรถหรูชนแล้วคนขับเป็นนายกสมาคมกีฬา
หลังจากนั้นมีลูกชายสองคนเดินทางมาหนึ่งในสองเป็นตำรวจ
แล้วก็มีการสวมรอยให้ลูกชายรับผิดแทนแต่นี่คือคลิปวงจรปิด
ครับ นี่ปอร์เช่ขับมาชนตู้มเดียว ตรงช่วงกลับรถพอดี ตู้มนี่ โอ้โห ปาเจโร่สีดำกระเด็นกระดอนไปแบบนี้ นี่ โอ้โห เสยท้ายเลยนะฮะ ครับ
คือคนเป็นผู้เสียหายเนี่ยคุณดอนนะคุณปรินทร์รุ่งจินดาพรเดินทางไปพบกับทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายตั้มบอกว่าผมเนี่ยนะถูกรถชนแล้วคนขับจริงแล้วคือ
นายกสมาคมกีฬาแห่งหนึ่งขับรถหรูมาชนจนรถผมเสียหาย
ก็เอาหลักฐานที่เราเห็นเมื่อสักครู่วงจรปิดเอามาให้ดู
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนายนตอน ห้าทุ่มสี่สิบสอง นาที
คือรถของคุณดอนเนี่ยนะฮะเขาเป็นมิซูบิชิปาเจโร่สีดำขับ
ขับมาบนถนนพระรามเก้าชะลอชะลอปุ๊บกำลังจะยูเทิร์น
แล้วเขาจะมุ่งหน้าไปทางสวนหลวงรเก้าแต่ไปถูกรถของเนี่ยคู่กรณีเนี่ยเป็นปอเช่เนี่ย
ขับมาชนตุ้มกระแทกกระเด็นกระดอนลงไป
แล้วก็มาทราบว่าเขาเป็นถึงนายกสมาคมกีฬานะฮะแล้วทีนี้เนี่ยหลังเกิดเหตุ
คนที่ขับก็เป็นชายสูงวัยลงมาเจรจาบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรนะ
ผมเป็นนายกสมาคมกีฬานะผมขอโทษพอดีผมไปดื่มสัง
สักพักหนึ่งลูกชายของคนขับเดินทางมาสองคนนี่มาแล้วขับรถสีขาวมา แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยอันนี้ผู้เสียหายบอกว่าหนึ่งในสองเนี่ยเป็นตำ ครับ
วจด้วยก็มาเจรจาเอาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมมารับผิดชอบนะผมเป็นลูกของนี่นะคนขับนะฮะก็นัดเจรจากัน
แล้วก็ไปเจอกันที่สนประเวทนะฮะก็แน่นอนพอเจอคนขับปุ๊บก็เป็น
ผู้ชายสูงวัยแล้วบอกว่าเป็นนายกสมาคมกีฬาคนที่มาก็เป็นลูกชายสองคน
ซึ่งไม่ได้เป็นคนขับแต่มารู้อีกทีอ้าวมีการสับเปลี่ยนอ่าฮะ
ตอนนั้นถามว่าทำไมถึงยอมล่ะคุณอ๋อผมก็ไม่ได้รู้กฎหมาย

คู่กรณีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬา

แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามมิถุนายน
หลังจากนั้น๑วันยี่สิบสี่มิถุนายน
มีแชทจากลูกชายที่เป็นคนรับผิดแทนแชทมา
เจรจาเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าเสียหาย
เดี๋ยวจะมีเช่ารถให้ใช้ระหว่างซ่อมด้วย
แต่ตอนที่คุยกันก็ยังไม่ได้มีข้อสรุป

เขาบอกว่าคู่กรณีก็เงียบหายไป
ตัวคุณดอนเองเนี่ยก็ต้องไปหาเช่ารถเองมาใช้ก่อนสามสิบวัน

รวมแล้วเป็นเงินประมาณสักสามสี่หมื่นบาทได้
ไม่รวมค่าซ่อมรถอีกประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นบาทอันนี้ประกันจ่าย
แต่คู่กรณีจ่ายเพียงวันละห้าร้อยบาท

คุณนอนก็อ้าวมันไม่เหมือนกันที่ตกลงกันเอาไว้แล้วจะทำยังไง
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการออกมาหาทนายตั้ม
ฟังเสียงของ คุณดอนหรือ ว่าคุณปรินทร์ ก่อนนะครับ เรานับถือ เขาเออน่า เราที่จริงเราก็ไม่ได้รู้จักเขามากนะเห็นในการ เสียความรู้สึกครับเสียความรู้สึกกับกับผู้ใหญ่ที่ว่ามาหลอกให้เราว่าเอ้ยต้องรับผิดชอบนะเป็นการที่ว่า ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ได้ ในความไว้ใจของเราเนี่ยครับความไว้ใจเรานับถือเขาเออน่าเห็นเราที่จริงเราก็ไม่ได้รู้จักเขามากนะเห็นในการคุยมองหน้าเขาเออน่าเป็นผู้ใหญ่เราก็เชื่อเชื่อถือได้ว่าเออน่าเขาน่าจะรับผิดชอบให้เราได้

ตอนแรกโอ้โหคนก็เป็นดราม่าเนอะติดตามเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง

ระหว่างที่คุณดอนคุยกับทนายตั้มอยู่นั้น
ก็มีการโทรศัพท์ไปหาลูกชายของคู่กรณีเลย

เจรจากันเรื่องของค่าเสียหายว่ายังไงครับ
ลูกชายของคู่กรณีก็บอกว่ายืนยันไม่ได้หายนะ
เงียบหายไปอยู่ระหว่างการไปหารถสำรองมาให้ใช้อยู่
สุดท้ายก็ตกลงโอนเงินค่าเสียหายและค่าซ่อมมาให้เบื้องต้นก่อน

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาว
ท่านภูมิกับสนประเวทท้องที่เกิดเหตุ

ก็เลยสั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็คงต้องลื้อสำนวนขึ้นมาใหม่แหละ
แล้วก็คือการที่ไปสวมรอยแบบนี้มันก็ไม่ถูกไม่ต้องอยู่แล้ว
ท่านบอกว่าลื้อมาแล้วก็เอาคนขับตัวจริงมาดำเนินคดี

อาจจะต้องเพิ่มข้อหาไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือด้วย
แล้วก็เรียกคนที่ไปรับผิดแทนคือลูกชายเขาเนี่ย
มาสอบปากคำก่อนที่จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องของสวมทะเบียนก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าจริงเท็จอย่างไร
แล้วก็ถ้าผิดจริงก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายเพิ่มเติม
อาจจะเพิ่มอีกสักสองคดีด้วยซ้ำ

เห็นเมื่อวานเขามาตกลงกันแล้วนะคุณนะ ใช่ใช่
ทนายตั้มโหขู่ไว้ก่อนหน้านี้เลย
วันก่อนที่โพสต์บอกว่าให้เวลา๑วันนะ

เมื่อวานช่วงสายก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์กันนะฮะ